หลายท่านก็บอกโอ้โหมันหาง่ายเหลือเกินราคาถูกด้วย ที่นคร ใช่ค่ะ
เธอต่างนานาล่าสุดหนักข้อถึงขั้นจับเธอเนี่ยขังอยู่ในบ้าน เธอตัดสินใจนี่ฮะ
ถ่ายภาพบาดแผลต่างส่งไปให้เพื่อนดู

แล้วตำรวจก็มาช่วยถึงบ้านเลยนะฮะ
นี่ครับ ก็ทำของจะติดนี่ครับ บอกเบอร์ครับเบอร์ผม เบอร์ผมเบอร์ผมเตรียมได้

แต่พุทธาบ้านได้เลยครับยังครับผมครับ

ทำเมียเลย ไม่เบิ่งไปได้ จบกัน เจ็บว่าเลยว่ะ

ไม่ค่ะไม่เคยรู้นะ

ก็

แล้วก็ควบคุมตัวคนที่ก่อเหตุนะครับ

ชื่อจริงชื่อกฤษดาอายุสามสิบเจ็ดปีนะครับ

อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชสี่ทุ่มเมื่อวานนี้นี่นะฮะ
ทุ่งใหญ่ก็มาควบคุมตัวนะครับหลังได้รับแจ้งเหตุว่าเขาเนี่ยเมายา
แล้วก็นวงเหนียวกักขังทำร้ายเมียที่อยู่ที่บ้าน
ส่วนเมียของเขานะครับชื่อนางสาวจันจีราหรือว่าเดี่ยวอายุสามสิบหกปี
ก็มีร่องรอยอาการฟกช้ำบาดเจ็บอยู่ตามร่างกายแล้วฮะ
บอกถูกสามีเนี่ยใช้ไม้ฟาดนะเป็นแผลแตกช้ำไปทั้งตัว
แล้วขังอยู่ในห้องนอนไม่ให้ออกไปไหนตั้งแต่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์สองวันด้วยกัน
คือจะออกไปไหนก็ไม่ได้นะครับถูกทำร้ายอยู่ตลอดนะครับ
ก่อนจะถูกควบคุมตัวเนี่ยตัวของสามีเดินถือปืนเออะโวยวายอยู่หน้าบ้าน
พอเห็นรถเจ้าหน้าที่เปิดไฟมาจอดหน้าบ้านวิ่งหนีเข้ามาในบ้าน
แล้วเอาปืนเนี่ยไปซ่อนอยู่ใต้ที่นอนนะครับ ส่วนตัวของเมียเนี่ยที่เจ้าหน้าที่มาถึงเนี่ยแล้วมาช่วยเนี่ยนะฮะ
เธอบอกว่าเธอเนี่ยถูกขังอยู่ในห้องโชคดียังมีมือถือ
เธอก็เลยถ่ายภาพบาดแผลความฟกช้ำต่างของตัวเองเนี่ย
แล้วเขาก็ประสานไปยังตำรวจนะฮะรวมทั้งเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานในการมาช่วยเธอ
นี่ดูบาดแผลต่างนะครับทุกผู้ชมครับ
ค่ะ คือนี่ไงโอ้โห เชื่อไหมแล้วเมื่อเมื่อตอนที่เห็นภาพตอนต้นอะ
ที่ตัวของในบี้โอ้โหนี่แผ่นหลังของเมียเห็นไหม
โอ้โหนี่คือแบบมันมันเกินคำว่าเขียวแล้วค่ะนี่ม่วงจนแบบเป็นห้อเลือดแบบเส้นเลือดแตกข้างในอะ
ตั้งแต่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ถูกทุบถูกตีถูกจับขังในห้อง
พอตำรวจมาช่วยได้เนี่ยท่านผู้ชมครับนี่บาดแผลของเธอนะฮะ
คือตัวในบี้เองตอนที่ขัดขืนเจ้าหน้าที่เนี่ย
ก็มีบาดแผลเกิดขึ้นเหมือนกันเล็กน้อย

แล้วเห็นภาพไหมฮะที่มีผู้หญิงคนหนึ่งไปทายาให้

ตัวเองก็สะบักสบอมแล้วแล้วดี้คือยังไงรู้สึกอะไรไหมอะ

คือจากการตรวจค้นในบ้านเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ
ก็เจอปืนเก้ามมหนึ่งกระบอกนะครับ
ที่ตัวในบี้เอาไปซุกไว้ใต้ที่นอนนะฮะ
นี่ฮะปืนกระบอกนี้นะครับ

ตำรวจก็ไปเจอในห้องนอนที่ถูกขังอยู่ในสภาพอิดโรยนะ
มีบาดแผลเขียวช้ำทั้งตัวใบหน้าลำตัวแขนขาทั้งสองข้างแผ่นหลังด้วย
ปืนที่เจอนี่มีกระสุนบรรจุในรังเพลิงอยู่เจ็ดนัดนะครับ
แล้วก็เจอยาบ้าสองเม็ดนะในสภาพแตกหักบางส่วน
พร้อมกับอุปกรณ์การเสพยาบ้า นี่คือของกลางนะฮะ
ตัวเมียเองนี่ก็ ทายาให้ผัวนะ ที่บาดเจ็บจากช่วงชุลมุนช่วงที่ขัดขืนเจ้าหน้าที่
แล้วเชื่อไหมเธอยังบอกกับเจ้าหน้าที่บอกอ๋อเธอเพิ่งถูกสามีทำร้ายเป็นครั้งแรก
ตัวของในบี้ก็ถูกคุมตัวไปโรงพักนะครับสพทุ่งใหญ่นะฮะ
ในสภาพเอะอะโวยวายอยู่ตลอดเวลา นี่เห็นไหม พยายามจะบอกว่าตัวเองไม่ได้ใช้ปืน
ตัวเองไม่นู่นตัวเองไม่นี่ไม่นั่น นี่พยายามจะขัดขืนไม่ยอมนั่ง
สุดท้ายยอมรับสารภาพบอกเสพยาบ้าไปสามเม็ด นี่ยังเหลือที่เจอสองเม็ดนะ
ถ้าตำรวจมาไม่ทันนี่สงสัยจะเพิ่มจำนวนนี่บอกเสพไปสามเม็ด
นี่ฮะ สงสัยคงจะหลอนแล้วครับทุกผู้ชมครับ ที่ทุบตีเมียแล้วก็ขังเอาไว้ในห้องเนี่ย
เขาอ้างว่าเขาจับได้ว่าเมียที่อยู่กินกันมาห้าปีเนี่ยแอบไปมีชายอื่น
นี่คำกล่าวอ้างของผู้ก่อเหตุนะครับวันนี้คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะครับได้คุยกับ คนที่ใกล้ชิดนะครับ
กับฝั่งของภรรยาของคนก่อเหตุนะฮะ ให้ข้อมูลว่าทาง คนเจ็บเนี่ย
นางสาวเดี่ยวเนี่ยเขาส่งรูปบาดแผลมาให้ดู
โดยเฉพาะแผลที่ขากับแผลที่แตกเป็นริ้วแดงต่างตามร่างกายนะฮะ
เพราะว่าถูกสามีเนี่ยเอาไม้ใหญ่ใหญ่เนี่ยตีเธอก็รีบประสานขอความช่วยเหลือ
จากฝ่ายต่างต่างที่เกี่ยวข้องทันทีพร้อมกับเล่าว่าช่วงหลังเนี่ย
ทางนางสาวเดี่ยวเขามาระบายให้ฟังบอกว่าถูกทำร้ายนะครับ
หลังจากที่สามีเนี่ยไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดในช่วงสี่ห้าเดือนที่ผ่านมา
ซึ่งพอไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดไปเสพยาบ้านี่เปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยนะครับ
จากเมื่อก่อนที่เป็นคนที่ดีมาก ตอนนี้หลังจากที่ตำรวจมาคุมตัว ในบี้ไปเนี่ย
เธอบอกเธอก็ติดต่อกับนางสาวเดี่ยวไม่ได้แล้วเพราะว่าโทรศัพท์เนี่ยในบี้เนี่ยปลาทิ้งจนใช้งานไม่ได้
ขณะเดียวกันก็ทราบว่าเจ้าหน้าที่เขานำตัวไปส่งโรงพยาบาลนะครับ
ทางโรงพยาบาลเองก็ช่วยเหลือรักษาพยาบาลเบื้องต้นให้แล้ว
แล้วก็ออกจากโรงพยาบาลไปแล้วนะฮะสำหรับฝ่ายหญิงนะครับ
ตำรวจแจ้งข้อหาในบี้นะครับเรื่องมีอาวุธปืนไว้ในความครอบครองโดยผิดกฎหมายนะครับ
เรื่องยาเสพติดให้โทษด้วยนะครับที่มีไว้ในความครอบครองโดยผิดกฎหมาย
แล้วก็เรื่องการเสพยาเสพติดด้วยนะครับ
ขณะเดียวกันเรื่องทำร้ายร่างกายทางฝั่งภรรยาเขาไม่ติดใจเอาความสามีนะฮะ
คือทางคนใกล้ชิดที่ให้ข้อมูลกับเราเนี่ยบอกว่า
เรื่องความห่วงใยความรักอะไรก็ส่วนหนึ่ง
แต่ว่าไม่ใช่ว่าฝ่ายผู้หญิงเขาจะเป็นห่วงสามีแล้วก็ไม่อยากเอาความอะไรหรอก
แต่เขาไม่เอาความเนี่ยไม่แจ้งความคดีอาญาที่ถูกทำร้ายเนี่ย
เพราะกลัวว่าถ้าเขาหลุดพ้นคดีมา

รับไม่ได้เขาเขากลัวค่ะเขากลัวมากเขากลัวว่าจะโดนทำร้ายภายหลัง เราก็ไปคุยกับเพื่อนบ้านนะครับ บอกว่าบ้านหลังเกิดเหตุเนี่ยเขาอยู่กันสองคนผัวเมียนะครับ
เพื่อนบ้านเนี่ยบอกไม่เคยคุยกับฝั่งฝ่ายชายหรอกแต่กับฝั่งฝ่ายหญิงก็คุยกันบ้าง
แต่เขาไม่เคยเล่าปัญหาหรือว่าเรื่องราวการทะเลาะอะไรให้ฟังนะครับ
แม่ค้าขายขนมจีนคนหนึ่งนะครับบอกว่าก่อนหน้านี้มีคนมาเล่าให้ฟัง
ว่าบ้านนี้เขามีการทำร้ายร่างกายกันแต่ว่าชาวบ้านก็ไม่รู้หรอกว่ามันเกิดอะไรขึ้น
หรือเรื่องเสพยาเสพติดอะไรพวกนี้ก็ไม่มีใครรู้เหมือนกันนะครับ
คุณจ๋าแจ่มสีไปคุยกับพ่อของ ฝ่ายหญิงนะฮะคือนางสาวเดียวเนี่ยบอกพ่อไม่รู้เลยนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะฮะว่าลูกเนี่ยถูกทำร้ายแบบไหนอะไรยังไงนะครับ
ล่าสุดที่คุยกับลูกที่ได้เจอกันก็คือเมื่อสองเดือนก่อน
ส่วนตัวลูกเขยเนี่ยคือคนก่อเหตุเนี่ย พ่อของฝ่ายหญิงบอก ที่รู้จักตั้งแต่แรกก็เป็นคนดีนะ
ไม่เคยมีท่าทีก้าวร้าวอะไรอย่างนี้ แต่ลูกสาวเคยบอกพ่อเคยเล่าให้ฟังว่า
ถ้าเกิดว่า สามีเนี่ยรู้ว่าลูกสาวเนี่ยไปรู้ไปเห็นอะไรเกี่ยวกับเรื่องของสามีเป็นเรื่องที่ไม่ดีเนี่ย
จะถูกซ้อมถูกทุบตีทันที ทำให้เวลามีปัญหาอะไรกับสามีเนี่ยลูกสาวไม่ค่อยบอกจะเก็บเอาไว้คนเดียวกลัวพ่อเป็นห่วง ซึ่งณขณะนี้ก็ยังไม่รู้ว่าลูกสาวเนี่ยหลังจากตำรวจช่วยมาแล้วเนี่ยแล้วไปส่งโรงพยาบาลลูกสาวเนี่ยหายไปเลย ยังติดต่อไม่ได้ ค่ะ เราถึงเราถึงเป็นยังไงมั่งที่หน้าก็ เมียก็ดีจังก็มาก็มา
ไม่ค่อยไม่รู้แต่ได้กันอันนะเรื่องมันลูกเต้าคนนี้ อ่าไม่จะรู้ผมจริงๆลูกผมผมเอาก็มาอ่า ลูกเขาแต่ว่าผมมาเลี้ยงไว้ ตัวของคนก่อเหตุนะฮะนี่ฮะในบี้นะครับวันนี้ตำรวจคุมตัวไปขออำนาจศาลจังหวัดทุ่งสงฝากขังตั้งแต่เมื่อช่วงเช้านะฮะในระหว่างการดำเนินคดีนะครับ